ธารามนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเลยชาวบ้านก็
มุงดูกันเลย มุงดูที่รถเก๋งจุดนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันไปอยู่ใต้รถเก๋งค่ะ รถเก๋งหมาย
เลขทะเบียนอะไรล่ะสามแปดหกเจ็ดกรุงเทพ นอนอยู่ใต้ท้องรถยาวเหยียดสามเมตรน้ำ
แล้วลำตัวของเขาเนี่ยไปติดอยู่ใต้ท้องรถ หัวอยู่ข้างรถหางโผล่อยู่หน้ารถ
ขยับขยื่นไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานใช้แม่แรงมายกก่อนนะ
แล้วก็เอาตัวออกมาได้มันไม่ดุร้ายค่ะไม่วิ่งหนีด้วย
ซึ่งก็คือก่อนหน้านี้มันคงพยายามจะดิ้นเองแหละ
อยากจะออกจากรถคันนี้จนมันหมดแรงเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในระแวกนั้นก็เตรียมค่ะไม่ได้เตรียมช่วยนะ
เตรียมจดเลขเด็ดจากทะเบียนรถคันสีแดงแน่และเป็นสีแดงด้วยนะ
เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ จุดอะไรไว้อะ ฮะ อย่าป้าไปออกรายการอะไรเขา เชื่อว่าเป็นโชคใช่ไหมเนี่ย
ป้าแกก็ยิ้มได้นะ ค่ะ ยิ้มได้
ทีนี้ไปต่อที่ฉะเชิงเซาค่ะคุณผู้ชมจากดินแล้วไปที่สูงกันหน่อยนะคะ
ต้องเอาไฟฉายไปส่องที่สูงค่ะ
ดูตัวอะไรล่ะหาตัวอะไรล่ะ

เจ้าของบ้านคุณบรรพฤษเนี่ยบอกว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันขึ้นไปอาบแดดบนหลังคาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
คิดว่ามันอาบไม่นานก็คงลงมาพบค่ำแล้วก็ไม่ยอมลงมาสักทีนะคะ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยเพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่ากลางคืนมันเข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ในบ้านไง
ต้องแจ้งกู้ภัยค่ะเอามันไปหน่อยสุดท้ายเอามันไปได้

ไม่เห็นดิตั้งใจดูอยู่เนี่ยไม่เจอจริงนะคะ
ส่วนที่ชนบุรีค่ะคุณมณีรัฐถิ่นมุกดานะคะ
บอกว่าไก่บ้านดิฉันหายไปบ่อยมาก
ไม่รู้มันหายไปจากไหนพอรอไปรอมา
เจอเหตุผลแล้วเนี่ยนะคะเพราะเจ้าตัวเงินตัวทอง
มากินไก่หายไปเกือบทุกวันเลย
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนะคะแต่บรรยากาศมันทุลักทุเลค่ะ
เพราะว่ามันตัวใหญ่หนักสี่สิบกิโลกรัม

แต่ว่าไม่เกินกำลังและความสามารถของเจ้าหน้าที่
ใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะเพราะดิ้นสู้ไปก็
หมดแรงเองนะคะเจ้าหน้าที่ใช้ผ้า
คลุมหัวของมันปิดตามันจับได้สำเร็จ

เจ้าของร้านขออภัยค่ะเจ้าของบ้านเล่าว่า
ขณะกำลังทำสวนอยู่ได้ยินเสียงทั้งหมาทั้งไก่
ร้องเสียงดังไปหมดเลยรีบวิ่งมาดูตกใจค่ะ
เจอตัวเงินตัวทองตัวใหญ่กำลังกินไก่
คาปากอยู่เลยนะ แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อน
หน้านี้ไก่มันหายไปเกือบทุกวัน
ตอนแรกคิดว่าคนมาขโมยไป
แต่สรุปสุดท้ายเจ้าหัวขโมยเป็นตัวเงินตัวทองค่ะฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
มันไล่ไก่มาแล้วก็หมามันเห่าเห่าฉันก็วิ่งตามหมามา
พอเห็นตามหมามามันก็เห็นมันอยู่ข้างรั้วเลย

อันนี้ตัวแรกใช่ไหมที่ที่ตัวใหญ่แบบนี้

แต่เห็นคนที่เลี้ยงหมูเขาบอกว่ามีใหญ่กว่านี้อีก

ก็ยังไม่มั่นใจนะเดี๋ยวเจอแล้วโทรไปอีกแล้วกัน

ไม่ได้อ่านชื่อแต่ว่าเจ้าของบ้านบอกเลขที่บ้านเรียบร้อย
ต่อเลยนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์บึงสามพันค่ะ
เป็นบ้านของคุณสงกรานนะคะอายุสามสิบหกปีบ้านหลังนี้แหละค่ะ
กู้ภัยไปทำไมก็ไปหาของสิคะหาสัตว์สิคะ
ตัวเงินตัวทองเลื้อยเข้าบ้านพุ่งตรงมาที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
บ้านเลขที่ แปดสองหก หมู่ เจ็ด นะคะตำบลทรัพย์สมอทอดค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนโอ้โหบ้านเล็กที่ใหญ่มาก
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนกันทั้งบ้านเลยนะคะ
เพราะมันปลีเข้ามาแบบนี้โอ้นั่นไงนั่นไง
ถามว่าทำไมเดือดร้อนอะก็เพราะว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้มันดุมากคุณ
นี่นี่กว่าจะจับได้นะมันฤทธิ์เยอะมากค่ะ
พอจับได้เสร็จปุ๊บเนี่ยวัดความยาวลำตัวหนึ่งเมตรหนักเจ็ดกิโลกรัม
นี่เห็นไหมคุณเห็นกล้ามแขนของกู้ภัยไหมโอ้โห
ทีนี้เราไปถามลุงทวนจันอำภัยอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
อยู่บ้านเลขที่เมื่อสักครู่เนี่ย ที่ตัวเงินตัวทองเข้าเนี่ยคือ
แต่ลุงทวนอยู่บ้านเลขที่แปดสองเจ็ดหมู่เจ็ดอยู่บ้านติดกัน
เล่าบอกว่ากำลังนั่งฟังเพลงสบายอยู่หน้าบ้านจู่
เห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยตัวใหญ่มากวิ่งเข้ามาในบ้านหลังนี้
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับกันหน่อย
ค่ะ พวดมันก็มาถึงนี้แล้ว มาถึงนี้มันก็เข้าไปเลย มันวิ่งมาจากทางไหนอะ ปกติแถวนี้มีไหมคะ ไม่ค่อยเจอไม่เห็นเจอ ไม่เจอ ก็เพิ่งเห็น ว่ายังไง ดูให้โชค เก็บไว้เจ้าว่า เออนะเก็บไว้เสี่ยงดวง วันหน้า เราก็เสี่ยงดวงเอาสิ
ด้านเซียนตัวเลขเขาก็ไม่พลาดนะคะ
เดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ดักไว้เลยละกันทั้งสองหลังเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคสักหน่อยมิถุนายนนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชัยนาท
หลังจากที่จับตัวเงินตัวทองมาหลายข่าวแล้ว

งูเหลือมตัวนี้มันขึ้นไปนอนขดอยู่ใต้หลังคาบ้านบ้าน
บ้านเลขที่จำง่ายค่ะไม่ตัวเลขไม่เยอะนะคะ

ไปเจอขณะที่ลุกไปเข้าห้องน้ำกลางดึก
หลังจับตัวเจ้างูเหลือมได้ยืดออกมาวัดความยาวได้ตั้งสี่เมตรตัวใหญ่นะเจ้าของบ้านบอกเจ้างูเหลือมตัวนี้มากินลูกนกพิราบ
ซึ่งมันมีรังอยู่ใต้หลังคาค่ะฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
พอดีลุกไปเข้าห้องน้ำครับตอนประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ ตรงขื่อบ้านผมก็ไม่สังเกตดู
เห็นเห็นอะไรหลายนึกว่าผ้าคีริ้ว พอเหลือบตาไปดูโอ้โห ครับ
ขนลุกเลยครับ ตัวใหญ่ ประมาณเที่ยงคืนนะครับผมประมาณนี้ เห็นตั้งแต่กี่โมงแล้วครับตอนแรก
ยังอยู่ตรงนั้น งูก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ? ครับอยู่ตรงนั้นครับเที่ยงคืนครับผม
อยู่ครับไม่ไปไหนเลย มากินอ่านกพิราบครับผมมากินลูกนกอ๋อมันทำอะไรมาทำอะไรรู้ไหม อ๋อ
มีนกพิราบทำรังอยู่ ก่อนหน้านี้เคยเจอมาก่อนไหมครับ มีครับผม
เคยเจอเป็นลูกครับลูกมันตัวตัวเล็กครับผม ก็ยังไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ครับ อืมคิดว่ามาให้โชคไหมครับ โอ้โหมันก็
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ ลองลองลองดูครับ ไม่แน่เหมือนกันนะ คือยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่อยู่บ้านมา
ไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเจอแต่ตัวเล็กครับผมตัวเล็กครับ

ก็ต้องลองเสี่ยงดวงกันดูหน่อยเนาะ เออ ลองเสี่ยงดู บ้านเลขที่เก้าหมู่สิบเอ็ดครับผม
มันก็ไม่แน่นะเขาบอกแบบนี้พอพอนักข่าวของเราถามจะไปเสี่ยงโชคหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ลองดูแต่ว่าเท่าที่อ่านมาตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยค่ะงงนิดนึงนะวันนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
คุณผู้ชมอย่าคิดมากเอามาให้ดูขำนะคะ